ต้องระวังโดยเฉพาะกลางวันคือทุกคนรับรู้เหมือนกันว่าร้อนมากจริงๆ ครับ
มีข่าวเรื่องของคนที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็ป่วยเป็นโรคประจำตัว
ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะวันนี้มีคนเป็นลมด้วยค่ะ
ความร้อนเป็นเหตุคุณผู้ชมค่ะคุณกฤษดาทองสุขสกุลค่ะ
คือโชคดีจริงที่จังหวะที่เขามีอาการเนี่ย
คือเขาเป็นลมอยู่ที่ศูนย์รับเรื่องราว
แจ้งความร้องทุกข์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่พหลโยธินจตุจักรนี่เอง
ก็เลยมีคนเห็นและมีคนช่วยทั้งตำรวจทั้งพลเมืองดี
หน้ามืดเป็นลมชักกระตุกค่ะ
คือเขามาอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าเขาเดินหางานทำ
ก็มีโรคประจำตัวนะคะมีอาการลมชักไมเกรนความดันนะคะ คืออันนี้คือเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว แล้วมาเจอสภาพอากาศในกรุงเทพกลางวันซึ่งร้อนมากๆนะคะโรคประจำตัวก็กำเริบโชคดีจริงๆค่ะที่ช่วยเอา ครับ อือ ๆ ๆ
มีการประสานรถกู้ชีพมารับตัวไปส่งโรงพยาบาลราชวิถีรักษาพยาบาลต่อไป
ก็ฝากไว้ระมัดระวังด้วยนะคะ
ผู้สูงอายุผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว
อากาศร้อนๆนี่ต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษด้วยนะคะ